คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดตราดนะครับมีเหตุผู้ชายวัยสามสิบเก้าปี
แม่เมาฮะเมาแล้วอารวาสในวัดนะฮะพระเจ้าท่านตกใจหมดเลย
แล้วผู้ชายคนนี้ทุบกระจกแตกเสียหายญาติห้ามเนี่ยห้ามได้ไหม
ไปดูกันนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์นี้ต่อไป ให้เอาไปขังเลยคนปีน
นี่แหละครับก็เมาอย่างหนักแล้วครับพระท่านก็มายืนฟังอยู่นะ
เออว่าโยมโยมเมานะโยมทุบกระจกแตกโยมพูดไม่รู้เรื่องเลย ช่วงนี้เขางด
เหล้ากันไหม เออใช่นะฮะนี่มาเมาเหล้าอยู่ในวัดเลยนะครับ
ปีก่อนหน้านั้นเขาทั้งเมาทั้งโวยวายพูดไม่รู้เรื่อง
ตำรวจต้องคุมตัวมานั่งท้ายรถกระบะ
แล้วก็ต้องพูดคุยทำความเข้าใจไกลเกลี่ยกันอยู่นานนะ
ตำรวจบอกหายเมายัง

ก่อนหน้านี้ตำรวจสายตรวจสภหนองบอนรับแจ้งนะครับ
มีชายเมาสุราในอลวาดทุบข้าวของภายในวัดเนินตากแดด
ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ
ก็เลยเข้าไประงับเหตุพร้อมแจ้งให้กู้ภัย
มาทำแผลที่มือขวาด้วยเพราะเขาไปต่อยกระจกคุณ
มือก็เลยบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้สอบถามภรรยาผู้ชายคนนี้
ซึ่งภรรยานะตอนแรกก็โมโหสามีด่าสามีเลยนะ
บอกแบบนี้ครับบอกว่าสามีฉันเนี่ย
ดื่มเหล้าเมาอย่างหนักเมาเสร็จแล้วโวยวายสิฉันก่อน
เบาหน่อยนี่มันอยู่ในเขตวัด
เดี๋ยวพระท่านจะตกใจเดี๋ยวผีจะตื่น

จากนั้นเมียเตือนแล้วผัวไม่ฟังว่าผัวเมา
ผัวก็เลยอารวาสมีปากเสียงกันแล้วอารวาสไม่หยุดครับ
เมียก็เลยต้องแจ้งตำรวจเข้าระงับเหตุฮะ
ขณะที่ท่านเจ้าอาวาสเปิดเผยบอกว่า
เวลานายพรศักดิ์เมานะ

โดยเฉพาะเวลาที่พระท่านกำลังทำวัดสวดมนต์เย็นนะฮะ

นายพรศักดิ์อยู่นั่นน่ะ พระบอกแบบนี้
ครั้งนี้ก็ไม่ติดใจเอาความแต่อยากให้นายพรศักดิ์เลิกเล่าดีไหม
เล่าเข้าพรรษาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
ส่วนกระจกบานที่แตกเนี่ยก็ต้องทำงานชดใช้กับทางวัดแหละ

ทางวัดเดี๋ยวส่งดำเนินคดีส่งกลับบ้านที่สกลนครซะเลย

ถ้าเกิดว่าเมียระงับเองแล้วก็ต้องมีสักตุ๊บสองตุ๊บแล้วนะ

พูดไม่ฟังไงเออตุ๊บเลยค่ะ